กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร
ดุจสายธารหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุกเข็ญ
ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี
วันที่ห้าธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี
ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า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

กิโลทองสังเวียนแห่งการตักใน
วันนี้เราจะได้พบกับหนุ่มสาวผู้มีใจรักความเร็ว แรงแซงทุกทางโค้ง
ถึงอีกสามคนจะเป็นเพื่อนแต่เกมการแข่งขันครั้งนี้ ไม่มีคำว่าเพื่อนค่ะ
ยังไงวันนี้เงินแสนต้องเป็นของเบลแน่นอนค่ะ
ความแรงก็ไม่เคยแพ้ใครในการขับขี่ สนามตักครั้งนี้ก็เหมือนกัน

ก็เห็นกิฟตัวเล็กๆยิ้มหวานๆแบบนี้

ถ้าเกิดว่าตกรอบต้องกลับบ้านไปก่อนก็อย่าเสียใจนะคะ

แต่ว่าไม่มีคำว่าปราณีอยู่แล้วครับ แชมป์ต้องเป็นของผมอยู่แล้วครับ
พวกเขาทั้งสี่คนจะได้พบเกมการตักวัดฝีมือสุดโหดในด่านต่างๆดังนี้

ตามเวลาที่กำหนดหกสิบวินาที

โดยในแต่ละรอบจะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป

สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกิโลทอง
สังเวียนแห่งการตักที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้
คุณตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้านไปเลย
สวัสดีน้องสาวคนสวย สวัสดีค่ะพี่ชายสุดที่

สุดที่ สุดที่หล่อมากๆ

เออ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องพี่ภู คิดดูก่อน

ข่าวดีที่เฟิร์นจะนำมาบอกในวันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดเพราะว่ามันโค้งสุดท้าย

กิโลทองมาถึงจุดที่การตักเพียงแค่เสี้ยวน้ำหนักนะคะ
ก็สามารถทำให้คุณรวยได้กับแคมเปญที่ชื่อว่า
ซุปเปอร์โบนัสรางวัลใหญ่ส่งท้ายปลายปี
ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สองจุดแปด จี เกียร์อัตโนมัติ

หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะวันนี้เนี่ย
ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ามาในรอบแจ็คพอตของเราในวันนี้เนี่ย

โอ้วันนี้นะครับเรียกว่าเป็นสาวกความเร็วความแรง

อะแล้วเป็นใครอะสาวกความเร็วสาวกความแรงอะ

หนูเห็นตามถนนมันจะดูหนักมากเลยนะรถพี่เบิร์ดหนักไหม?

มันชอบความแรงความเร็วแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาชอบอะไร

มาถึงนักตักคนแรกของเราคุณกิฟต์
เธอเป็นสาวไบเกอร์ที่พกความมั่นใจมาเกินร้อย
ถึงตัวจะเล็กแต่เธอบอกกำลังของเธอนั้นเด็ดไม่แพ้ใครแน่นอน
ชัยชนะครั้งนี้จะต้องเป็นของเธอแน่นอนล่ะครับ

กลัวใครพิเศษไหมเด็กแว้นคนนั้นกลัวไหมเด็ก

ค่ะ นั้น เด็ก เว้นคนได้ไหมสกอยมุมนั้นน่ะสกอย

วิ่งไม่ทันแล้วหรอก โอ้
ผู้ชายคนเดียวของเรานะครับคุณผู้ชมครับ

สวัสดีครับปรุงครับ

กี่ซีซี โอ้สามร้อยซีซีนะครับ ยังไม่ได้ ถือว่ายังไม่ได้ ใหญ่มาก สามร้อยครับ ใช่ก็เล็กๆใช้งาน คือปกติ
แล้วแบบไหนเราถึงเรียกว่าสุดจริงๆสำหรับคนขับบิ๊กไบค์คือต้องเร็ว
หรือว่าต้องสมรรถนะดีหรือว่าอะไรสำหรับการเลือกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สักคัน
คือจริงๆแล้วบิ๊กไบค์ผมมองว่าสุดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
สำหรับตัวผมเองเนี่ยสุดก็คือมันเหมาะกับเรา
Biker หนุ่มสุดหล่อที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่หน้าตา เพราะวันนี้เขาบอกว่าฟิตมาเต็มร้อย แจ็คพอตเงินแสนคงไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับคุณบูมอย่างแน่นอนล่ะครับ

ถ้าคุณแพ้ตกรอบแรกเนี่ยจะได้

ดูแล้วแต่ละคนขาสั้นมั่งอะไรก็

สวัสดีค่ะ
มาผิดเทปหรือเปล่า สาวหล่อหรือเปล่า?

เจ็ดเก้าห้า โอ้ยตัวเดียวกันมีเหมือนกัน

เคยโดนชาวบ้านด่าไหมว่าแว้นออกแถวหมู่บ้านแล้วแบบหนวกหู
นักตักคนต่อไปคุณเบลสาวหล่อผู้หลงไหล
ความเร็วบนสองล้อแต่วันนี้เขาจะต้องมาอาศัยสองขาในการวิ่งตัด
มาดูกันนะครับว่าเขาจะวิ่งได้เร็ว
กลัวใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ พอจริงๆก็เท่านั้นแหละค่ะพวก บูมบูม

ทำไมตัวเราผอมบางขนาดนี้เราจะมีแรงประคองบิ๊กไบค์เหรอ

ผู้ชายแบบมาจีบเราเอารถรถเก๋งมารับไม่เอาเลย

อย่าบอกนะแฟนคือไอ้ตัวนู้นอะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ของเขาเบอร์หนึ่ง อ๋อเหรอ อ๋อ

และนักตักคนสุดท้ายของเราในวันนี้

สาวน้อยใบเกอร์อายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น
แต่ขอบอกไว้เลยนะครับว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น

ที่จะทำให้เธอพิชิตเงินแสนกลับบ้านอย่างสบาย
สบาย ดูผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน

แล้วเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยเขา tag team กันมาด้วยนะ

ขาใหญ่ค่ะนะขายาวธรรมดา เออ

ไม่กลัวแน่นอน สู้เต็มที่ เอาแบบว่าขอพี่ขอท่าแบบสู้แต่แบบหนู ค่ะไม่กลัวเต็มที่

สองสาม แข็งแรงมากเลยคุณผู้ชมครับผม
กติกาการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง

เพื่อลุ้นว่าใครจะได้อุปกรณ์ชนิดใด

ก็จะมีขนาดและความยากในการตัก
ที่แตกต่างกันออกไป

คำตอบเนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวหนูมาก

เออพี่รู้ไหมอะไร

สิ่งของปริศนาที่นักตักทั้งสี่คน

เหล่า biker คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ

แต่วันนี้กลับต้องมาตัดถุงมือซะอย่างนั้น

ความคุ้นเคยเนี่ยจะช่วยได้มากน้อยเท่าไหร่กันนะครับ

อะไปดู golden item กันเล ย Golden Item ในวันนี้คือ สารพัดไม้ตี ประกอบไปด้วย
ตไม้เทนนิส พัดพลาสติก ไม้แบตของเล่น ไม้เทนนิสของเล่น ไม้ตียุง ไม้ปิงปอง พัดสาน และสุดท้ายคือ ไม้ปิงปองของเล่นล่ะครับ จากที่เรามองประเมินทางสายตาแล้วเนี่ย

น่าจะเป็นไม้แบตค่ะ นน้ำหนักเบาค่ะ เล็กไปหรือเปล่า น้ำหนักเบาชอบไม้แบตที่สุด และไอ้ที่ไม่อยากได้
สุดอะ พัดอันไหนพัด สาร พัดอันที่เป็นหวาย สาร ไม่อยากได้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเย็นเกินไป อ้าวเย็นเย็น ไม่ได้เอามาพัดเอามาตักของ พัดค่ะ พัดอันที่ใช่ใช่ใช่ เออเออ เออโอ้นี่เดี๋ยวมันจะเย็นเกินไป ใช่ เขาอาจจะมีเทคนิคอยู่ในหัวเขาแล้วเขาไม่กล้าที่จะพูดไงเพราะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากเปิดเผย
คนอื่นเอามารู้หมดแล้วก็เอ้ย เออเดี๋ยวจะเอามาใช้เองคุณทำอย่าง นี้ถูกต้อง อะไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ว่าคุณอาจจะ ใช่ถูก ต้องต้อง เงียบๆไว้
จะไม่ได้หรืออาจจะได้ item ชิ้นนี้ก็ได้อยู่ที่คุณเลือกแล้วค่ะหนึ่งถึงเก้าหมายเลขไหนครับ
คุณกิฟต์อยากได้ไม้แบตน่ารักน่ารักแบบนี้
ผมก็ขอให้ได้ไม้แบตสมใจไปเลยนะครับ
หมายเลข ห้า น่าเวท
นามากครับ น่ารัก Angry Bird ด้วย น่ารักจะตาย แข็ง นะ ใช้ได้อยู่ โอเคไหมโอเคไหม โอเคค่ะ ยัง ใช้ได้อยู่

ไหมไอไอ item ของเรานี้ ต้องลองดู ไม่กลับบ้านคนแรกนะ ยังอยู่นะ อะ ต้องลองดูค่ะไม่ค่ะ ยังอยู่ค่ะอยู่นานค่ะอยู่ นาน อืมไหวอยู่พี่ว่าไหวอยู่นี่เลยคุณผู้ชมถึงแม้ว่า

น้องกิฟก็ขาสั้นนะ พอแล้ว สงสารเขา เออ คุณบูมนะ เมื่อกี้ item คุณ

ผู้ไร้เรี่ยวแรงอาจจะได้ item ที่ดีที่สุดก็ได้อยากได้ชิ้นไหนที่สุดคะ ไม้เทนนิสเนาะแล้วไม่อยากได้ล่ะ เป็นไปได้ ไม้เทนนิสค่ะ

กันนะครับ คุณกิฟต์ได้ไม้ปิงปองของเล่น คุณบูมได้ไม้ตียุง คุณเบลได้พัดพลาสติก และคนสุดท้ายสุดที่รัก คุณลิสได้พัดสานนั่นเองครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ ท่าน คุณมีเวลา หกสิบ วินาที ตัก golden item ให้ได้
เยอะที่สุด คนที่ได้กิโลทองน้อยที่สุด กลับบ้านทัน

ครับแต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกัน ของคุณบูมนี่ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่า Golden Item ทรงอานุภาพจริง ๆ นะครับ ไปแต่ละรอบได้ครั้งละมาก ๆ
ใช่แล้วครับผมของคุณกิฟเองก็ไม่เร็วครับผมถึงจะเล็กแต่คุณกิฟก็วิ่ง
ช้านะครับ จะช้ากว่า เขาเพื่อนเลย ไม่มีไม่มีก็ก็ ไม่ขาสั้นไหมเกี่ยวไหม แต่ตักได้
เยอะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร golden item
เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็ง ใช่ ถูกต้องครับ คุณเบลเองได้ golden item เอามาเยอะเอามาได้ เยอะ
ใช่ เอามือประคองตักได้ทีเดียวค่อนข้างที่จะเยอะ เสียนิดนึงคือของเสียค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร นะครับน้องลิสใช้ เยอะเลย ค่ะ

ข้างที่จะน้อย คุณผู้ชมครับและนี่คือ กิโลทองของผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านครับ ถูกต้องค่ะ นี่

รายชื่อผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคือคนแรกนะครับ ที่จะผ่านเข้ารอบกับกิโลทองสูง

คนต่อไปผ่านเข้ารอบทันทีกับกิโล
องหนักรองลงมา เขาคนนั้นคือคุณ คุณกิฟต์ครับ ดูเหมือนว่าเธอจะได้ item ที่ไม่ค่อยดี วิ่งก็ช้าแต่ไม่

เชื่อเธอทำกิโลทองไปได้ถึงสองกิโลกรัม เหลืออีกสองคนครับเป็นการปะทะกันนะครับระหว่างคุณบูมแล้วก็น้องลิสน้องสาวคนเล็กของเรา ใครจะอยู่ใครจะไปไลน์ ค่ะ
ผู้ต่อไปผ่านเข้ารอบทันทีเขาคนนั้น
คือคุณ เป็น golden item ที่ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ เลยล่ะครับ คุณบูมที่
คุณลิสถือว่าได้ golden item ที่ค่อนข้างตักได้ยากสุด
การตักในค่อนข้างตักได้ดีเลยทีเดียวล่ะ
ครับ คุณบูมครับ ในรอบนี้นะคะ คุณบูมสามารถทำกิโลทองได้สูงสุดเป็นอันดับ สาม ทำกิโลทองไปได้ถึง หนึ่งกิโลเจ็ดขีดค่ะ โอ้ยหัวใจพังสลายน่าเสียดายจริงๆเลยล่ะค
สำหรับคุณลิสน้องเล็กสุดของแก๊งไม่ต้องเสียใจไป
นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พาไปซิ่งนะครับน้องลิส